ชื่อแม่น้ำหนึ่งต้องคนที่หนึ่งสมชื่อนะคะ
แม่น้ำหนึ่งก่อนหน้านี้บอกเลขที่ชอบเลขที่ใช่
ล่าสุดมาบอกว่าตัวเองมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมาก
ว่างวดนี้เลขที่ให้ต้องเข้าต้องเข้าแน่
สำหรับรัฐบาลไทยเพราะว่าไปกราบท้าเวสุวรรณ
ที่วัดจุลามณีที่สมุทรสงครามมา
แล้วกลับมาฝันเห็นงูสีดำฝันเห็นยักษ์
คราวนั้นแหละค่ะทุบโต๊ะเลยตอกย้ำความมั่นใจว่า
เลขที่ให้งวดนี้ต้องปังปุริเย่แน่

งวดนี้ปังไหมหนึ่งการันตีนะหนึ่งมั่นใจ
บอกเลยว่างวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งมั่นใจหนึ่งมั่นใจว่าเลขเข้า
หนึ่งมั่นใจว่ามาแน่นอนหนึ่งมั่นใจว่าได้กรี๊ดแน่นอน
งวดนี้หนึ่งมั่นใจรัฐบาลไทย มากมากเลยอะ
คือแบบใช้คำว่ามั่นหน้าก็ได้ รัฐบาลไทยงวดนี้มั่นใจมั่นหน้า
งวดนี้พูดเลยแล้วกันเนาะหนึ่งชอบ
ชอบมากที่สุดก็คือ แล้วก็ แล้วก็
ชอบมาก ชอบจริงๆ ชอบแค่นี้
รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งมั่นใจว่ามีตัวนี้แน่นอน
มั่นอะไรนะมั่น มั่นหน้ามั่นหน้า มัน

คือจะอยากรู้น้ำหนักว่ามันจะหนักคอขนาดไหน

ปรากฏว่าข้างในตีโป่ง

นี่ระดับแม่น้ำหนึ่ง ของแท้ เออเดี๋ยว

แล้วแหละอยู่ ที่ตาและอยู่ที่ดวงแล้วนะคะ อ่าก็ตามนั้นแหละค่ะ นี่แหละนะ

คำสร้อยนะคะนี่ก็ ปังปุริเย่ไม่แพ้กัน นะคะ ไม่เคย แผ่วเหมือนกันสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ทุกๆท่านนะ ครับจากใจผม
เลยสำหรับการซื้อลอตเตอรี่แกมาแต่ละทีนี่คือคลี่เป็นใบพัดนะคะแล้วล่าสุดนี่นอกจากจะให้เลขแล้ว
วยพรปีใหม่ไทยปีใหม่นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ

ขอให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆ
ปีใหม่แล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ

ขอให้ทุกคนโชคดี
ขอให้งวดนี้รวย
ให้โชคหนุนบุญช่วย
ขอให้รวยกันทุกคน ขอให้รวยกันทุกคน
ป๊าดลูกคอนะสู เจิด
ลูกคอยังสิบแปดชั้นเหมือนเดิม
ลูกคอก็ลูกคอแต่เขาให้ถูกอะไรบ้างนะเมื่อกี้

ผมหูแว่วอะผมหูแว่วคนเดียวอะ
คงไม่มีใครฟังเหมือนผมแหละผมก็ไม่กล้าพูด
ผมว่าผมก็ได้ยินนะ หรือจะฟังอีกทีป่ะล่ะ
ไม่เป็นไรแล้วฮะรีบผ่าน
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะนี่ว่าหาแล้วนี่

แต่ปรากฏว่าเส้นนำสายตาของคุณผู้ชมเนี่ย
มันไปโฟกัสที่อะไรล่ะคุณผู้ชมดูเอง

ลูกข้อนะสู เจิด ป๋าป๋า เรียกป๋าอีกแล้วมึงเรียกกูพี่ได้ไหม

คุณน่าจะอยู่กรุงเทพนะเขาดาวอยู่กรุงเทพดีกว่า

ไม่บอก

คือเส้นนำสายตาอยู่ที่แคปชั่น
ตัวเลขด้านบนเรียงเป็นตับแบบนั้นนะฮะ
คนสุดท้ายเจ๊ฟองเบียร์เจ๊ฟองเบียร์มาไลฟ์คุยกับแฟนคลับเหมือนกันนะคะ

เอาไปเสี่ยงโชคเพิ่มด้วย

ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไป

ไหนอะทูบเสียงทายนี่เหรอเจ็ดหกหนึ่งอะ

ขอให้ทุกคนรวยนะคะสำหรับเย็นนี้ค่ะ
อาเวนเจอร์ต่อไปนะครับ
เป็นคิวของเจนุกบารมีมหาเห็ง

เจ๊นุ๊กบอกว่าไม่พลาดหรอกช่วงโค้งสุดท้าย
ไม่โค้งแล้วสิวันนี้นะทางตรงแล้ว
ทางตรงสุดท้ายแล้วนะครับ

คือบอกว่าแม้ฉันเนี่ย

แต่ฉันก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน

ไหนไลฟ์แล้วเจ๊นุกตอกย้ำเลขที่ชอบ

ทั้งเลขหางประทัดที่ไปจุดถวายท้าเวสวรรณ

เจ๊เจ๊ไปตรงกับเลขเนรน้อยนะ

แล้วก็ยังมีเลขทะเบียนรถของเจนุกที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ
รวมทั้งเลขแนวทางที่ให้ไว้
ก็เอามาตอกย้ำให้แฟนคลับได้รู้กันอีกรอบนึง

พี่สุนสุนารีราชศรีมานะครับ
ไม่ได้โพสต์เลขหรือว่าโพสต์ลอตเตอรี่

พี่สุนโพสต์คลิปตัวต่อ
ต่อบินเข้าบ้านมาเกาะที่หลอดไฟ

บอกเป็นต่อเงินต่อทองบินเข้าบ้านแบบนี้

พูดแบบทำนองว่าอย่าทำร้ายคนในบ้าน
งานนี้แฟนคลับเข้ามาขอบ้านเลขที่ครับ

ไม่ได้ตอบเลยว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่

คนนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเอากับเขาด้วย

ลีน่าจังจันจา
เฮ้ยตอนแรกนี่ผมคิดว่าวอเราเนี่ย

คือเขาบอกว่าส่งท้ายปีต้องมาส่งท้ายซะหน่อย

คือเอาลอตเตอรี่ที่ตัวเองซื้อเนี่ย

ลีน่าบอกว่างวดนี้ซื้อสิบเจ็ดฉบับ
เรียงให้ดูเลยว่ามีเลขอะไรกันบ้าง

พุทธศักราชคิตศักราช

โฉนดที่ดินนะฮะ

สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า

พรุ่งนี้หวยออกลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะ

อันนี้นะจ๊ะคอสอไง

ก็เลยซื้อสองสองอันนี้สองหนึ่งก็คือ
สิ้นปีนี้ไงแล้วกลับกันกันหนึ่งสอง

แล้วก็อันนี้เป็นบ้านเลขที่ของตากล้องหนึ่ง

ตามอีกรอบหนึ่งจ้ะอันนี้เป็นโฉนดที่ดิน

ไปเองอะเรียงเรียงเรียง
อันนี้เป็นโฉนดที่ดินของของตากล้อง

ทุกเลขเนี่ยมีสตอรี่ที่มาที่ไป

กลายเป็นหนึ่งในคนที่บอกเลขเด็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ไปมางวดที่แล้วเนี่ยเข้า
งวดนี้ก็เลยออกมาอีกสักทีหนึ่ง

เฮงเฮงรวยรวยรวย
สองศูนย์ดังไหม รวยรวยครับ รอบ
ที่แล้วตรงรอบนี้ก็หวังว่าจะเต็ม

มือที่ออกมาเนี่ยเลขอะไรก็พูดตามกัน

จะรีบลงไปดูข้างหลังว่ายังมีขายไหม
ไม่น่าจะทันแล้วอะ นะครับนี่คือคือจริงๆแล้ว อ๋อเหรอ
เป็นพิธีเปิดศาลหลังใหม่ของเจ้าแม่มาลีนี่เจ้าแม่มาลีเจ้าแม่มาลีคือ
ดังขนาดไหนดังขนาดตอนนี้มีการจ้างลิเกจ้างนางรำมารำบวงสวงเจ้าแม่มาลีแล้ว
นี่ดังขนาดนี้แล้วนะฮะอย่าว่าแต่เจ้าแม่เลยเมื่อวานนี้ที่ของขึ้นองค์ลงอะ
คนร่วมพิธีองค์ลงไปตามๆกันเหมือนกัน ระหว่างที่นั่งมีการลุกนั่งกรีดร้องเนี่ย
เกิดขึ้นหลายต่อหลายคนฮะเนี่ย นี่คนที่มาร่วมพิธีนะฮะ
แล้วมีการสุดท้ายจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัดได้เลขหางประทัดดังที่หน้าจอทีวีตอนนี้
ไปเรื่อยไหลไปเรื่อยสุดท้าย
ประทัดมันไม่ได้มีสองบรรทัศน์เหรอ
ไม่แล้วมีสี่ตัวด้วยข้างบน
มีสี่ สาม สองคือสี่ตัวสี่ตัวสามตัวสองตัวสามแถวงานนี้ดูที่หน้าจอเอง
ดวงสมพงศ์ก็ตรงกันบ่ายวันนี้มีโชคแน่นอนนะครับ